มาประเดิมวันหยุดด้วยความน่ารักตะมุตะมิ

สำหรับอเล็กธีรเดชกับโบเมลดานั่นเอง
ช่วงนี้แหมหลายคนพยายามจับสังเกตนะ
แล้วก็พยายามดูว่าไปที่เดียวกันหรือเปล่า
ไปทางไหนก็เป็นสีชมพูไปเลยนะคะ

ไม่รู้ด้วยว่าความรักมันขึ้นตาหรือเปล่าคุณ
อาการโป๊ะก็เลยมีออกมาให้เห็น
พอพี่นักข่าวถามว่าคุยกับน้องโบทุกวันหรือเปล่า
ไปฟังคำตอบจากหนุ่มหล่อคนนี้เลยค่ะ

แต่ทุกวันนี้ใช้ status ว่าอะไร?
Status happy มากขึ้นครับผม

มันเรียกว่ามันต้องแบบเรียนรู้ก่อนว่าอ่า

ในอนาคตของความสัมพันธ์